ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมหกคนหนึ่ง

ผู้ชายคนนี้อยู่ดีไปเตะตัดขาน้องเขา
น้องเขาร่วงล้มลงไปเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็ไปทำเป็นช่วยพยุงขึ้นมา
ค่ะ สักพักก็ เดินหนีไปแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หายไปเลย
อืม น้องเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น นี่หลังเลิกเรียนเมื่อวานนี้นะ
แล้วทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร นั่นน่ะสิ ดูนะครับเนี่ยมาถึงเตะ
ปึ๊บเข้าไป เนี่ยพยุงขึ้นมา สักพักหนึ่ง แล้วทำไปไปช่วยด้วยนะคะ
ก็เดินแล้วก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีหายไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ หลังเลิกเรียนนะฮะสิบห้านาฬิกา
อยู่ชั้นมหกนะครับเดินข้ามถนนรัชดำเนินกลาง
ก็เดินข้ามมานะฮะจากโรงเรียนนะครับมาฝั่งถนนดินสอ
มากับเพื่อนอีกคนนึงนี่เพื่อนก็ช่วยดูใหญ่เลย
น้องก็เจ็บอะโอ้โหมาเตะแบบนี้นะครับ
มาถึงตรงจุดตรงนี้ฮะเป็นหน้าร้านหนังสือริมขอบฟ้าครับ
ก็ตามภาพเลยครับ คือผู้ชายคนนี้เตะน้องเสร็จเนี่ยฮะ
ทำเป็นช่องเป็นช่วยพยุงเสร็จแล้วก็ขึ้นจักรยานยนต์เมื่อสักครู่นี้
ก็หนีไปค่ะนะมีคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นนะครับ
เขาเห็นเหตุการณ์เขาเลยรีบเข้าไปช่วยน้อง ตรงนี้ฮะ
จุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนคนก่อเหตุเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์หนีหายไปนะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราครับ
ลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุได้เจอกับพี่วินที่เข้าไปช่วยน้องนะครับ
ชื่อว่านายสันติภาพวินทไทยอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้ฮะพี่สันติภาพเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้
ก็ขี่จักรยานยนต์รับจ้างตามปกติ ตอนนั้นก็เป็นเป็นเวลาเลิกเรียน
ก็เห็นนักเรียนหญิงผู้เสียหายเนี่ยเดินมากับเพื่อน
แล้วผู้ชายคนนั้นนะฮะในภาพวงจรปิดเนี่ย
มาถึงเดินไปหาน้องแล้วเตะตัดขา ค่ะ
เด็กก็ล้มลงนะฮะทีแรกเด็กเหมือนกับงงว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะเด็กก็ยังไม่รู้ว่าไอ้คนที่มาช่วยพยุงพยุงน่ะ
นั่นแหละเดินเข้ามาเตะเขานะฮะทีแรกยังคิดว่าเกิดอะไรนะครับ
พี่วินเขาเลยเดินเข้าไปบอกบอกว่าเฮ้ยน้องพี่เห็นนะ
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะนะครับน้องเขาก็ตกใจมาก
ขานี่เจ็บเลยนะฮะบาดเจ็บเลยนะครับ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนายสันติภาพบอกว่า
เขาขี่จักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้มาตลอด
แต่ไม่เคยเห็นผู้ชายรูปร่างลักษณะแบบนี้เลย

แต่ว่าท่าทางลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่เคยเห็น
ส่วนจักรยานยนต์ที่ขี่มาที่สังเกตเห็นเนี่ย
จักรยานยนต์ของคนก่อเหตุที่ขี่มาป้ายทะเบียนเนี่ย
เป็นป้ายเหลือง นะแสดงว่าอาจจะเป็นพวก อืม
ขี่จักรยานยนต์รับจ้างเหมือนกันนะฮะ
สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า

เพราะว่าแล้วก็ขวัญเสียด้วยเพิ่งตกใจไม่รู้ว่าเกิดส่วนผมเห็นผมไม่ผมไม่ทราบว่า
ถูกทำร้ายแต่ผมดูสักพักหนึ่งว่า

ขับรถหนีไปเลย เป็นทะเบียนอะไรพี่พอจำได้ทะเบียน
ผมไม่จำมัวมัวแต่ดูน้องที่บาดเจ็บอยู่มัวดูแผลที่น้องได้
รูปร่างสันธาสูงประมาณสักร้อยหกสิบกว่า ไม่คุ้น
แล้วก็ แล้วก็ปิดหน้าเลยมันไม่ไม่

วกกันแกล้งหรือพวก มีอะไรเป็นเป็นพิเศษมีความคิดเป็นอะไรเป็นพิเศษ
เพราะว่าเด็กเขาก็เดินมากันดีเขาก็คุยกันเดินมาดี
ส่วนน้องที่ถูกทำร้ายนะครับเราได้คุยด้วยนะครับ
น้องบอกว่าน้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผู้ชายคนนี้ต้องมาทำร้ายน้อง

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็สังเกตเห็นแล้วล่ะ
ผู้ชายคนนี้จอดจักรยานยนต์อยู่ตรงทางม้าลายนะครับ
แล้วน้องก็เดินข้ามถนนมากับเพื่อนตรงนี้นะฮะ
ม้าลายตรงนี้นะครับจอดอยู่ริมทาง
แต่พอน้องเดินข้ามถนนมากับเพื่อนเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์ขึ้นมาจอดบนทางเท้า
แล้วพอน้องเดินมาถึงตรงนี้ผู้ชายคนนี้ก็เดินเข้ามาใกล้
แล้วก็เตะตัดขาอย่างนี้น้องก็ล้มลงนะฮะ
ก่อนที่จะหนีไปน้องบอกว่าตอนนี้น้องทั้งงงแล้วก็กลัวนะครับ

ตอนนี้ผู้ปกครองพาไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วที่สนชนะสงครามนะครับ
น้องอยากให้ติดตามตัวมาดำเนินคดี
เพราะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยมาทำกับน้องทำไม

ยังไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำว่าเขาอะทำหนูทำไมเพราะว่าเพราะว่าตัวหนูเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าไปว่าหรือไปอะไรพี่เขาอะค่ะเพราะตรงนั้นอะมันคือมันคือเป็นที่ที่แบบเด็กนักเรียนเยอะมากอะแล้วนั่นหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วอะเหตุผลที่เขาทำแบบเนี้ย
เพราะอะไรเพราะเขาอะไม่ได้พูดกับหนูเลยสักคำถึงแม้ว่าพอเขาเตะแล้วอะค่ะคือหนูกำลังช็อกอยู่คือหนูคิดว่าคิดว่าเขาอะค่ะแบบเหมือนเอ่ออาจจะแบบพันขาหรือว่าแบบอะไรกันก็
ได้เพราะตอนนี้มันตอนนั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากอะค่ะ นี่เห็นไหมเพราะว่าพอเตะเสร็จมาช่วยพยุงน้อง
น้องบอกน้องยังงงคิดว่าเออสงสัยเดินมาแล้วขาพันกันแล้วล้ม
แต่พี่วินแถวนั้นเขาบอกเขาเห็นเขาบอกเขามาบอกน้องว่า
มันตั้งใจเตะน้องเลยนะ หรือว่าถ้าไม่ใช่ยังไง
ผู้ชายคนนี้คุณต้องออกมา นะคะต้องออกมาชี้แจงนะ
ใช่ถ้าเดินไปแล้วมันสะดุดขาพันกันอะไรกัน

เนี่ยฮะก็ทำท่าอย่างนี้แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไปนะครับ
สนชนะสงครามบอกว่าตอนนี้เท่าที่ทำได้ก็คือ
ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อดูเส้นทางที่ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
เดี๋ยวจะไล่ติดตามตัวมาดำเนินคดีนะฮะ
เรื่องต้นก็คือจักรยานยนต์เป็นป้ายสีเหลือง
คาดว่าอาจจะเป็นพวกขี่จักรยานยนต์สาธารณะอะไรพวกนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องแรงจูงใจก็ต้องให้เจอตัวก่อนอะ

คุณก็ต้องไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสนชนะสงคราม